อีกเรื่องหนึ่งนะคะขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ซ้อมน้องปีสองม้ามแตก
พี่ปีสามเทคนิคกรุงเทพเรียกซ่อมทำโทษหนักอ้างว่าปีสองเนี่ยไม่สามารถคุมเด็กปีหนึ่งได้

เพราะว่าผู้ที่ได้รับการทำร้ายก็ถึงขั้นม้ามแตกค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าล่าสุดนักศึกษาปีสาม สามคนที่คาดว่าจะเกาะเหตุเนี่ยได้เข้ามอบตัวแล้วนะคะ
ส่วนอาการของน้องชั้นปีสองก็อยู่ในอาการที่ดีขึ้น ครับ
นางสาวประสบสุขเชียงชาววัยเป็นแม่ของผู้ที่ได้รับการทำร้าย
แล้วก็นางสาวรุ่งโรธขวัญโกมลน้าสาว ผู้ปกครองของนายปวริศรังสิต
หรือเปล่าอายุ สิบเก้า ปีนักศึกษาชั้นปีที่ สอง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาออกแบบผลิตภัณฑ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ
ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆค่ะ
หลังจากที่นายปวริศถูกรุ่นพี่นักศึกษาชั้นปีที่สามคณะเดียวกัน
สั่งทำโทษให้ลุกนั่งวิดพื้นแล้วก็ยังมีการทำร้ายร่างกายด้วยการชกต่อยจนม้ามแตก
คือตอนนั้นตอนที่สั่งลงโทษไม่ได้สั่งลงโทษน้องที่ประสบเหตุน้องปวลิศคนเดียวนะ
แต่ว่ามีการสั่งลงโทษรุ่นน้องชั้นปีสองหลายคน
ในฐานะที่อันหนึ่งไม่เชื่อฟังเคารพรุ่นพี่นะครับแล้วก็สองน้องปีสองทำไมคุมปีหนึ่งไม่อยู่
ทีนี้ปี๓ก็เลยต้องเข้ามาจัดการปีสองซะอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีการสั่งลงโทษกันแบบเดียวกันก็คือทำอะไรบ้างล่ะคุณ
ให้ลุกนั่งวิดพื้นแล้วก็ยังมีคำสั่งอื่นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ

แล้วก็ยังใช้กำปั้นชกที่หน้าท้องเป็นระยะ
ใช่ครับทนไม่ไหวล้มฟุบลงกับพื้นเพื่อน
เพื่อนที่ถูกซ้อมถูกซ่อมด้วยกันเนี่ยนะ
จะเรียกซ้อมหรือซ่อมเนี่ยอันนี้จะเรียกอะไรนะฮะ ถ้าเป็นทหารเนี่ยเขาเรียกซ่อมใช่ไหม

แต่เพื่อนที่ถูกลงโทษด้วยกันเนี่ย
เขาก็เห็นนายปรวิทย์ล้มฟุบลง
ก็เลยรีบพานายปวลิศไปปฐมพยาบาลจนอาการดีขึ้น

กระทั่งเพื่อนมาทราบข่าวกันอีกที
ว่านายปวริสม้ามแตก
ต้องเข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาล

ปาวริสเองก็กลับบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วไปนอนที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
แต่ตกดึกมาเกิดอาเจียนไม่สบาย

แล้วเพื่อนก็ตามไปที่โรงพยาบาลนี่แหละนะคะ
ก็พบว่าถึงขนาดม้ามแตกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งนางสาวรุ่งโรศซึ่งเป็นน้าสาวก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่ากลางดึกวันที่สิบแปดเนี่ยค่ะ
นายปวริสกลับจากมหาวิทยาลัยด้วยอาการอิดโรย
หน้าซีดบ่นให้ฟังว่าเจ็บปวดตามกล้ามเนื้อ
ตามร่างกายหลายแห่งเพราะว่าไปเล่นฟุตบอลมา

นั่นสิแต่ว่ากระทั่งเวลาตีสี่ของวันที่สิบเก้า
หลานมาเคาะห้องบอกว่าพาไปหาหมอหน่อย
รู้สึกอาเจียนนะคะแล้วก็ถ่ายท้องไม่หยุด
ไปหาคุณหมอก็เลยคาดคันว่าเกิดอะไรขึ้น
ท้ายที่สุดยอมพูดความจริงว่าถูกรุ่นพี่เนี่ย

เลือดออกในช่องท้องเพราะว่าม้ามแตกค่ะ
ฉุกเฉินด่วนนะคะเพราะว่าม้ามแตก

ก็เลยหมอก็เลยถามว่าอะไรหลานบอกว่าโดนลูกบอลอัดท้อง
คือก็ยังไม่พูดความจริงว่าไปโดนอะไรมาอย่างนี้ค่ะ
พอดีตอนกลางวันเนี่ยเพื่อนน้องเพื่อนเขามาค่ะ
ก็เลยถามว่ารับน้องหรือเปล่าหรือเตะบอลจริง
แต่เพื่อนเขาก็บอกว่าเตะบอลครับน้า
พอเตะบอลแต่เรายังไม่เชื่อจนน้องสาวอีกคนนึงค่ะ
ปรากฏว่าในกลุ่มเพื่อนที่เขาคุยกันเนี่ยค่ะเขาบอกว่า
รับไม่ได้ที่น้องปอโดนกระทืบมาแบบนี้โดนทำแบบนี้

บอกว่าถ้าเรื่องถึงผู้ปกครองหรือถึงมหาวิทยาลัยค่ะขู่ฆ่า

ซึ่งกลายเป็นว่าเด็กทุกคนที่เป็นเพื่อนน้องปอไม่มีใครกล้า กล้าพูด
เขาก็ถึงยอมเล่าว่าโดนรุ่นพี่อะค่ะต่อย

เขาบอกว่าเป็นรุ่นพี่ที่ดูแลน้องปีหนึ่งไม่ดีเหตุผลแค่นี้
แล้วก็ให้เพื่อนนะคะยืนเรียงกันหมดเลย
แล้วก็จะมีรุ่นพี่สามคนนี้ยืนต่อยต่อยทีละคนต่อยเรียงอย่างนี้ค่ะ

คือกลายเป็นไม่ใช่กรณีของการรับน้องแล้วนะคุณ
ธรรมดาเราจะได้ข่าวโอ้โหรับน้องแปลกพิษดารโหดอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม

เป็นการซ้อมรุ่นพี่ปีสองที่ดูแลปีหนึ่งไม่ได้
เป็นระเบียบเป็นวัฒนธรรมอะไรเนี่ยค่ะ

เช่นปีสี่ต้องมาซ้อมปีสาม

แล้วปีสองคุมปีหนึ่งไม่ได้เอ๊ะ
หลายคนในสังคมก็ถามถึงประเด็นนี้แหละว่า
มันเกิดเหตุการณ์นี้ในสถาบันได้อย่างไรนะครับ
ใช่ค่ะพอพูดถึงการรับน้อง
อะไรที่มันรุนแรงเนี่ยก็ห้ามกันไปแล้วด้วยนะคะ

คนเป็นแม่ก็คือนางประสบสุขเชียงชาววัย
เสียใจค่ะเล่าให้ฟังกับผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตา

เพราะเป็นลูกใครใครก็รัก
แล้วน้องก็ยังเป็นความหวังของครอบครัวด้วย
ซึ่งระบบการลงโทษรุ่นน้องโดยใช้ความรุนแรงนั้น
ควรยกเลิกไปได้แล้วอันนี้แม่บอกอย่างนั้นนะคะ

คุณแม่บอกว่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ด้วย

ให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสต่อไป

จากโรงพยาบาลข้อความแชทของเพื่อนที่พูดคุยกันว่า
มีการทำร้ายร่างกายมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
ส่วนอาการของลูกชายขณะนี้คุณแม่เปิดเผยว่าอาการปลอดภัยแล้ว
นี่เรื่องของอาการน้องส่วนเรื่องของการหาคนทำคนผิดล่ะ
ใช่ตอนนี้เนี่ยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมาสี่ทุ่ม
รุ่นพี่ปีสาม สามคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยว่าทำร้ายร่างกายนายปวริศ
มอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะโดยตำรวจได้สอบสวนทั้งสามคนอย่างละเอียด
และวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมช่วงสายๆนี่แหละค่ะ
ผู้กำกับสนทุ่งมหาเมฆก็จะแถลงเรื่องนี้โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะ
โดยอธิการบดีคือนายสุกิตนิตินัยก็เปิดเผยว่า
ได้ตั้งคณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริงแล้วค่ะ
โดยได้เรียกตัวนักศึกษาที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบสวนเป็นบางส่วนแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาสาเหตุการทำร้ายร่างกาย

คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินสิบห้าวันในการสืบหาข้อเท็จจริงต่าง

บอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามจำนวนสองคน
ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเป็นการภายใน

เกิดขึ้นในยามวิการและนอกพื้นที่เหรอฮะนอกพื้นที่มหาวิทยาลัย
คือเขาบอกตอนนั้นน้องกำลังเดินทางออกจากมหาวิทยาลัย
จะกลับบ้านไงคะ แล้วทีนี้บทลงโทษของการรับน้อง
ถ้าเกิดไปละเมิดสิทธิ์ของน้องระหว่างการทำกิจกรรมเนี่ยนะคะ
โทษคือการพักการเรียน๑ภาคเรียน
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นการทำร้ายร่างกายเนี่ย
บทลงโทษคือการไล่ออกสถานเดียว

แต่อธิการครับอย่าลืมนะครับว่านี่ไม่ใช่รับน้อง
นี่เป็นกิจกรรมนอกกิจกรรมอีกทีนึง

คือน้องที่เขาถูกซ้อมมาด้วยกันถูกลงโทษมาด้วยกัน
เขาเปิดเผยแบบนี้บอกว่ารุ่นพี่เนี่ย
คือเขามาบอกเลยว่าพวกยูเนี่ยพวกคุณเนี่ย
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับการเป็นนักศึกษาชั้นปีที่๒
เพราะไม่สามารถทำให้รุ่นน้องปีหนึ่งอยู่ในระเบียบวินัย
รวมทั้งเคารพเชื่อฟังรุ่นพี่ได้ทั้งหมดต้องรับโทษร่วมกัน
อ้าวนี่เป็นประเพณีอะไรที่เขาสืบทอดกันไหมนะ
แต่ว่ามันก็ไม่ควรที่จะรุนแรงแบบนี้
แล้วอีกข้อมูลนึงคือว่าผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้

แล้วก็เขาบอกว่าสถาบันก็เคยมีกรณีที่มีการรับน้องด้วย
ที่จัดกิจกรรมใช้สเปรย์ฉีดพ่นรูปเกียร์
สัญลักษณ์ของคณะนะคณะวิศวะ
แล้วก็ลงที่แผ่นหลังของรุ่นน้อง
จากนั้นใช้ไฟแชคจุดไฟลนกะให้มันเป็นสัญลักษณ์ของคณะติดอยู่ที่หลัง
ตีตราอยู่อย่างนี้นะฮะกลายเป็นเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ครั้งนี้ก็มีเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ